ช่วงนี้อยากจะขอมาเตือนภัยกันหน่อยนะคะลูกหลานคนไหนที่มีคนแก่
คนเถ่าผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านอย่าปล่อยแกอยู่คนเดียวนะ
เพราะว่านี่เลยที่จังหวัดตรังโดนหลอกมีป้ามหาภัยค่ะ
เป็นมิจฉาชีพเข้ามาตีสนิททำนองว่าเป็นหยาด
เป็นคนรู้จักสนิทกับครอบครัวแล้วก็หลอกเอาเงินหลอกเอาทรัพย์ไปนะคะ
ตอนนี้เขาบอกว่าเจอกันหลายรายแล้วด้วยค่ะ
นี่แหละค่ะป้ามหาภัยที่ที่ฉันพูดถึงนะคะ
ลูกหลานดูแล้วจดจำหน้าเอาไว้ให้ดีเลย
เป็นผู้หญิงอายุประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ปี
แต่งตัวก็ดูดีค่ะสะพายกระเป๋าแล้วก็จุดสังเกตสำคัญคือมักจะมีร่มติดมือมาด้วย
พฤติกรรมก็คือจะเดินดุ่มเข้าไปในบ้านที่มีคนแก่อยู่
แล้วก็ไปทักทายตีสนิทเลยว่าเป็นญาติ
ก่อนจะขอเข้าห้องน้ำแล้วฉกทรัพย์เขาออกมาเลย
รายล่าสุดเนี่ยนะคะเกิดขึ้นเมื่อวานค่ะ
ที่เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ บ้านเลขที่ สองศูนย์แปด ในตำบลทับเที่ยง
ผู้เสียหายคือนางนิพาอนุกูลพันธ์วัยแปดสิบสองปี
ลูกสาวยายนิพาเล่าบอกว่าผู้หญิงคนนี้นะ
เปิดประตูเข้ามาในบ้านแล้วก็ตรงดิ่งไปหายายเธอเลย
แนะนำตัวดิบดีตีสนิทว่าเป็นญาติแล้วก็บอกโอ้ยาย
ขอเข้าห้องน้ำหน่อยนะซึ่ง
คุณยายแกก็ใจดีก็ให้เข้าไงแต่ว่าตอนนั้นเธอสังเกตเห็นผู้หญิงคนนี้
ล้วงมือเข้าไปที่กระเป๋าเสื้อของยาย
ก็เลยให้ลูกสาวแอบถ่ายคลิปเอาไว้
พอผู้หญิงคนนั้นรู้ตัวก็บอกว่าเออเดี๋ยว
พอดีเนี่ยเอารถไปซ่อมไว้น่าจะเสร็จแล้วล่ะ
ขอตัวก่อนแล้วกันแล้วก็เลยรีบชิ่งหนีออกไปเลย

ผู้หญิงคนนี้ก็ไปก่อเหตุที่บ้านอีกหลังนึงที่ตำบลบังรัก
นางฉิงถมหนวดวัยเจ็ดสิบสามปี
นั่งอยู่บ้านคนเดียวเกือบตกเป็นเหยื่อเหมือนกัน

ผู้หญิงคนนี้เดินถือร่มสีเขียวข้ามถนนมาจากอีกฝั่ง

บอกหนูเป็นญาติตาตาจำได้ไหม

จากนั้นก็อีรอบเดิมค่ะขอเข้าห้องน้ำ
ซึ่งทุกคนในบ้านก็ระแวงแล้วนะเพราะว่า
คนไม่รู้จักกันอยู่มาเดินดุ่มเข้าไปในบ้าน
แล้วไปทักบอกว่าจำหนูได้ไหมหนูเป็นญาติ
เออทุกคนก็รู้สึกระแวงระแวงแล้ว
แล้วก็เห็นว่าผู้หญิงคนนี้ทำทีเป็นโทรศัพท์

เออพอดีรถซ่อมอยู่ข้างนอกไปดูก่อนนะ

ซึ่งกล้องวงจรปิดที่อยู่ใกล้ก็จับภาพเอาไว้ได้นะคะ
พฤติกรรมก็เป็นแบบนี้เป็นแพทเทิร์นเลยเป็นรูปแบบ
ซึ่งก่อนหน้านั้นเมื่อปีหกสองย้อนกลับไปนะคะ
ผู้หญิงคนนี้เคยก่อเหตุที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอเมืองตรังมาแล้วด้วย
วิธีเดิมแบบเดิมเลย
แต่คราวนั้นเนี่ยได้ทรัพย์สินออกมาเป็นกระเป๋าสตางค์ที่วางในบ้าน

เจ้าของบ้านก็ไปแจ้งความแล้วแต่ว่าหลักฐานไม่เพียงพอนะคะ
แล้วผู้หญิงคนนี้ก็เลยย่ามใจกลับมาก่อเหตุอีกครั้ง
ตอนนี้ชาวบ้านเขาก็เห็นหน้าค่าตากัน
ก็เลยอยากจะให้ตำรวจช่วยจับตัวผู้หญิงคนนี้มาให้ได้หน่อย
จะได้ไม่ไปเกาะเหตุกับใครที่ไหนอีก